แม่บ้านสาวสตูนดีใจตั้งวงกินข้าว
ลูกชายเคี้ยวหอยแล้วเจออะไรคุณ

แล้วเม็ดใหญ่ด้วยคุณผู้ชมมุกเมลโลสีขาวเม็ดประเริ่มเลยนะฮะ
แต่ว่ามุกเม็ดนี้ต้องเอาไปตรวจสอบอีกที
ว่าใช่อัญมณีมีค่ามีราคาอะไรอย่างไรหรือไม่
แต่เม็ดนี้ขาวจั๊วเลยนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเล็กที่๑หกสิบห้าหมู่ที่สอง
ตำบลอุดัยเจริญที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะครับ
คุณกันนิกาโพธิบดีนะฮะ
นำไข่มุกเม็ดโตมาโชว์ให้ผู้สึกข่าวดูด้วยความดีใจนะ
บอกว่าไข่มุกเม็ดนี้โอ้โหมันกลมจริงคุณมันกลมดิ๊กเลย
แวววาวขนาดเท่าประมาณไข่จิ้งจกนะฮะ

บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดนะฮะ
มากิน หันไปเห็นแผงหอยแคลง
บอกแม่ค้าแม่ค้าลวกมาหน่อย
เกิดอยากกินตอนนี้ อยากกินพอดีเลย
ก็เลยซื้อกลับมากินที่บ้านซื้อมาครึ่งโล๑๒๐บาทนะฮะ
เอามาแกงคั่วแล้วก็ทำกับข้าวมื้อค่ำนะครับ
ร่วมวงกินข้าวกันในครอบครัวจู่ลูกชายเคี้ยว แม่
อะไรไม่รู้ แล้วก็คายออกมาจากปาก เออ
เอ้าแม่เห็นตกใจเลยเนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยต้องมาส่องดูแบบนี้เลยนะฮะ
ตอนแรกนะตกใจคิดว่าฟันตัวเองแตกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฟันนะฮะเม็ดกลมมากเลยนะฮะ
คล้ายไข่มุกเลยก็เลยเอามาโพสต์ลงหน้าเฟสนะฮะ
มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นบอกว่าโอ้เป็นไข่มุกหอยแครง
ก็เพราะว่ามีคนเจอมุกเมโลจากหอยแคลงเยอะมากแล้ว
แต่ส่วนใหญ่เป็นเม็ดเล็กเท่าหัวเข็มหมุดนะฮะ
ทำให้ครอบครัวดีใจเป็นอย่างมากว่าเม็ดนี้มันใหญ่เจอดีเข้าซะแล้ว
ทีนี้ก็ต้องอาจจะส่งให้ตรวจสอบนะส่งลงส่งแล็บที่ไหนมีแล็บนะ
หากผลออกมาเป็นมุกแท้ๆเนี่ยเธอก็พร้อมจะขายนะหาก
มีใครสนใจที่จะซื้อนะธรรมดาเรื่องแบบนี้เราต้องถามใครนะ
อาจารย์ออสนะ ใช่อุ้ยตอนนี้อาจารย์ออสมีดราม่าอยู่นะ
อาจารย์ออสวีรชัย พุทธวงศ์มีดราม่ากับพิธีกรดังใช่
แล้วก็เพจดัง เพจโหลกแดงแล้วก็

เห็นบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปจบกันที่คุก

ก่อน คุณผู้ชมลองไปเปิดเฟสของอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ดู

อาจารย์ออสจะแฉเรื่องอะไรออกมานะ